คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นคลิปอุบัติเหตุ
เหมือนจะเล็กแต่มันไม่เล็กเพราะว่าค่าซ่อมที่ต้องไปจ่ายคู่กรณีเนี่ย
แค่กันชนหลังอันเดียวค่ะ
แสนกว่าบาทซื้อรถได้คันหนึ่งเลยนะครับ

อันนี้คนต้องบอกว่าแค่สะกิดสะกิดนะดีที่เบรกทันนะแบบตึ้งนิดเดียวนะ
เบรกแล้วสะบัดด้านข้างรถไปโดนนิดนึง นิดหนึ่ง

สะกิดละล้านนะคะสู้ไหวไหมคะ?
หรูเมื่อสักครู่เป็นรถซุปเปอร์คาร์คันละเกือบสามสิบล้าน

เป็นสุดยอดยานยนต์ในตระกูลซุปเปอร์ซีรีส์จากประเทศอังกฤษ
ราคาขายกันอยู่ที่คันละ ยี่สิบเก้าล้านห้าแสนบาท

ลำพังห้าแสนเนี่ยพอซื้อได้นะแต่ตัวหน้าเนี่ย
เขาดาวน์เท่าไหร่แล้วผ่อนเท่าไหร่ก็รถแบบนี้

ส่วนใหญ่จะซื้อสดคุณไม่มีระดับผ่อนผ่อนนะคนที่ซื้อรถระดับนี้ได้เนี่ย

นี่สะกิดคุณผู้ชมแผลละเกือบล้านนะคะไหวไหมฮะไม่ไหวนะคะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์สายกรุงเทพชลบุรีนะคะ
หน้ากล้องรถอีกคันหนึ่งที่เขาเป็นเพื่อนร่วมทางอันนี้อันนี้ให้เห็นนะ
ว่านวัตกรรมยานยนต์มันเป็นยังไงให้เห็นสมรรถนะให้เห็นรูปทรงรูปโฉมนะคะคุณผู้ชม
คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละ

หน้ารถรถจากกล้องวงจรปิดอีกคันหนึ่งเข้าไปถ่ายไว้ได้
คันที่ไปเฉียวชนคันอื่นเนี่ยก็คือรถเชฟโรเลตเขาขับมาด้วยความเร็ว
แต่สุดท้ายเขาเบรกไม่ทันพอเบรกไม่ทันปุ๊บแตะเบรก
รถมันก็สะบัดสิฮะไปชนเข้ากับแคมรี่ทางด้านซ้าย
และตูดสะบัดไปชนเข้ากับรถหรูคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่นี่นะคะดูอีกครั้งหนึ่งนะ
ก็ไปเร็วแล้วเขาก็แหมเขาก็เหมือนเบรกกระทันหันเหมือนกันนะ

กระบะก็เลยแบบนี่ฮะจังหวะ
แล้วจะบอกนะเมื่อวานนี้ฉันเพิ่งกลับมาถนนเส้นนี้ตอนนี้คือทำทาง
แล้วจะมีแท่งสีส้มวางเป็นระยะ
แล้วจะมีช่วงหนึ่งนะมันเป็นบีบให้เหลือเลนเดียวค่ะ

คนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาจะขับมาไวคิดว่ามันเป็นทางเปิด

ขับมาไวปุ๊บเบรกไม่ทันสุดท้ายก็ไปจิ้มตูดคนอื่น
เมื่อวานนี้ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สามสี่ คันรวดเลยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครที่จะใช้เส้นนี้เนี่ย
โดยเฉพาะหยุดยาวก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
และที่สำคัญถ้าไปชนรถหรูแบบซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะ
ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ
คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยบอกว่าขายควายช่วยแม่อันนี้ขายควายซ่อมรถไม่ไหวนะคะ
นี่รถคันที่รถกระบะขายยังไม่รู้จะซ่อมคันนั้นได้หรือเปล่าเลย
เนี่ยคุณผู้ชมอุบัติเหตุ ครั้งนี้เนี่ยคือกันชนเนี่ยคุณ เจ็ดถึงแปดแสนบาท
เฉพาะกันชนนะ เฉพาะกันชนนะยังไม่รวมค่าแรงแล้วก็ค่าอะไรอื่นๆเช่นหมุดยึด

ค่ะ รวมแล้วค่ะเบ็ดเสร็จบรรทัศน์สุดท้ายค่ะ
ล้านเศษค่าซ่อมรถเขา
แพงกว่ารถคันที่ไปชนพูดง่าย
หมายถึงแพงกับรถกระบะคันที่ไปชนเขา
ใช่คนที่ขับรถกระบะเนี่ยคือคุณวีรพงศ์ทองชม
เขาบอกว่าหลังจากที่เขาไปเฉียวชนรถ
เขาบอกว่าอย่าโทษโชคชะตาควรโทษตัวเองที่ประมาท
จำไว้เป็นบทเรียนไว้บอกตัวเองความคึกขนองทำให้เราเป็นแบบนี้
ไม่มีใครบังคับให้เราขับเร็วขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจ
ส่วนรถกระบะของนายวีรพงศ์ได้มีการทำประกันชั้นหนึ่งเอาไว้
แต่ว่าทางบริษัทประกันตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียด
ของการประเมินราคาค่าซ่อมรถหรูของคู่กรณี
คือมันจะมีวงเงินครอบไว้ถูกไหมคะว่าไปซ่อมคู่กรณีได้เท่าไหร่
ถ้าเกิดว่าเกินวงเงินประกันที่ทำไว้แน่นอนว่าคุณวีรพงศ์
ก็คือคนขับรถกระบะเชฟโรเล็ตคันนี้
ต้องไปหาเงินมาจ่ายนะฮะ

ซ้ายด้วย แคมรี่ด้วยแคมรี่ด้วย
เอาใจช่วยอย่างที่เขาโพสต์ไปมันโทษใครไม่ได้

มันต้องโทษตัวเองเราต้องไม่ประมาท
ไม่มีใครบังคับให้ขับรถเร็วเท้าเราเองเราเหยียบเอง
เขาโพสต์ไว้แล้วมีใส่ความรู้สึกด้วยนะ

เอาใจช่วยให้เงินประกันมันครอบคลุมแล้วกัน